คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีเหตุยิงกันตายในร้านสะดวกซื้อนะคะ
อยู่ที่ถนนเทศบาลสี่หน้าโรงพยาบาลสระบุรี
ผู้ตายเป็นผู้ชายถูกยิงสามนัดค่ะ
แล้วก็พนักงานร้านสะดวกซื้อเขาบอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์เลย
ว่ามีผู้ชายคนนึงเดินเข้าไปหาผู้ตาย
แล้วก็คุยกันแต่คุยกันเสียงเบามากเหมือนไม่ใช่ภาษาไทย
แล้วก็ชักปืนออกมายิงใส่เลย

แล้วก็เดินออกไปเข็นรถเข็นออกไปอย่างนี้ค่ะคนร้ายเนี่ย
คาดว่าคนร้ายน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะ เบื้องต้นตั้งปมการก่อเหตุเอาไว้ว่าอาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวแต่เรื่องของการพนันก็ไม่ตัดทิ้งเพราะว่าตำรวจ ครับ
บอกว่าผู้ตายเป็นเซียนการพนันด้วย เหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีการยิงกันเสียชีวิตในร้านสะดวกซื้อเลยอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับแพทย์เวรโรงพยาบาลศูนย์สระบุรี
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างรัตนไตรสระบุรีนะคะ
พบศพนายปรีชาขุนทองอายุห้าสิบเก้าปีค่ะ
ถูกยิงด้วยปืนเก้ามิลลิเมตรถูกยิงเข้าที่ราวนมขวาสามแห่งนะคะ
กระสุนเนี่ยทะลุเอวซ้ายไปนัดหนึ่งแล้วก็นอนเสียชีวิตจมกองเลือด
หน้าเคาน์เตอร์ในร้านสะดวกซื้อเลยอะค่ะ
ข้างศพเจอปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่สามนัด
หัวกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งหัว
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้นะคะ
เพื่อจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
รถจักรยานยนต์คันนี้เป็นของผู้ตายค่ะจอดอยู่หน้าร้าน
ทีนี้พนักงานร้านสะดวกซื้อเขาเห็นเหตุการณ์เลยนะคะ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังนางสาวรัชนีกรหงทองค่ะอายุยี่สิบสามปี
เขาบอกว่าเขาเนี่ยยืนอยู่ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะ
ผู้ตายเนี่ยเดินเข้าไปไปหยิบกาแฟซอง
แล้วก็กำลังจะไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
คนร้ายเดินเข้ามาค่ะคนร้ายสูงสักประมาณร้อยหกสิบเซนติเมตร
ใส่เสื้อคลุมสีดำแขนยาวเดินเข้ามา
พอมาถึงจุดที่ผู้ตายยืนอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยนะคะ
เขาก็คุยกันแต่เสียงคนร้ายคุยเนี่ยคือเสียงเบามาก
แต่พนักงานร้านสะดวกซื้อคนนี้บอกว่า
พอจะจับใจความได้ว่าไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ
อาจจะเป็นภาษาท้องถิ่นอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ได้ยินเสียงผู้ตายพูดขึ้นมาบอกว่า
ถ้ามึงมีปืนก็เอามายิงกูเลยอันนี้ผู้ตายพูดนะ

ผู้ตายพูดว่าถ้ามึงมีปืนก็เอามายิงกูเลย
แต่คนร้ายเนี่ยไม่รู้ว่าพูดภาษาอะไรนะคะ

แต่คนร้ายก็ชักปืนมาเลยจริงพอผู้ตายพูดว่ามีปืนก็ยิงเลย
คนร้ายมีปืนจริงชักปืนออกมายิงจริง
ยิงไปที่ผู้ตายครั้งแรกยิงไปหนึ่งนัดผู้ตายล้มแล้วนะคะ
เขาล้มไปแล้วยังไม่พอยังยิงซ้ำอีกสองนัดรวมแล้วเป็นสามนัดนะคะ

เดินไปที่รถเข็นขายของแล้วก็เข็นออกไปทางถนน

คนผู้ตายนะแล้วจากแล้วจากนั้นล่ะ อ่า อ่า เขาก็เดินมาจ่ายเงิน หนูก็คิดเงิน แล้วคนนั้นเข้ามาจากเข้ามาหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ ใช่ คนร้ายเข้ามาที่หลัง แล้ว
เขาเถียงอะไรกันไหม เขาไม่ได้มาเถียงกันเขามายืนเดินสวนกันแล้วเขาก็คุยกันภาษาต่างหนูฟังไม่ออกอะเออ ทีนี้เขา คนคนที่ตายก็พูดขึ้นว่าถ้ามึงมีมึงควักมาเลย อืม รูปร่างไงคนร้าย อ๋อแล้ว
จากนั้น พอยิงเสร็จแล้วคนร้ายทำไง กี่นัดที่น้องยิงเสียกี่นัด สามนัดตอนนั้นอยู่น้องอยู่ที่ตู้เคาน์เตอร์เซเว่น ควักยิงเลย ก็ยิงซ้ำแล้วก็เดินออกมาเลย ประมาณสามนัด ยืนอยู่ตรงนั้น
ด้านเพื่อนผู้ตายที่มาดูที่เกิดเหตุนะคะ
ชื่อว่านายทรงพลเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตาย
นั่งกินข้าวต้มกับเขากับเพื่อน สามสี่ คนอยู่ที่ตลาดเทศบาล

จากนั้นเนี่ยผู้ตายขอตัวกลับบ้านก่อนก็เลยแยกย้ายกัน
รู้อีกทีอ้าวถูกยิงเสียชีวิตในร้านสะดวกซื้อซะแล้วนะคะ
เพื่อนบอกว่าไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ทางตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะคะ
ร้านสะดวกซื้อเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว
ก็จะตรวจสอบติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี
แล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีด้วยนะคะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัว

อย่างที่บอกไปว่าผู้ตายเป็นเซียนการพนันด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกธนินรัฐวิทิพยนานนท์
ผู้กำกับการสพเมืองสระบุรีบอกว่า
จากเหตุการณ์นี้ก็เลยมีการกำชับสั่งการชุดสืบสวน
เร่งไล่ล่าตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วนนะคะ

ชุดแรกของสืบสวนสพเมือง
และสืบสวนภูทรจังหวัดสระบุรีก็ช่วยกันออกติดตาม
คือตอนนี้คาดว่าคนร้ายน่าจะไปหลบอยู่บ้านญาติ
หรือไม่ก็บ้านเพื่อนในจังหวัดสระบุรีนี่แหละ

ว่าน่าจะได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีเร็วนี้นะคะ
แต่ดูจากตำรวจเนี่ยฮะพลิกแฟ้มคดีนี่

รู้แล้วว่าเป็นใครนะครับคนร้ายนะครับ